งานไทยจากอิสราเอลที่จะเดินทางกลับประเทศไทยกันอยู่นะครับ
เพราะว่าก็มีเที่ยวบินไปรับเรียกว่าทุกวันเลยนะตอนนี้นะครับ
บ่ายวันนี้นี่ก็เพิ่งจะลงมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบหกคนนะคะ
ลงเครื่องที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็น่าจะเดินทางกลับถึงภูมิลำเนากันแล้ว
เราไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันหน่อยนะคะ ครับ เราได้รับการนะครับช่วยเหลืออย่างดีนะครับในการประสานงานจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ครับขอบคุณนะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการในเที่ยวบินนี้

จะมีหนึ่งในแรงงานไทยคนหนึ่งที่พอเท้าแตะพื้นปุ๊บนี่

นี่นี่ก้มลงเอามือไปแตะพื้นเลยอะค่ะ

คิดว่าคงจะดีใจที่ได้กลับมาถึงแผ่นดินบ้านเกิดแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะ ใช้เวลาเดินทางกว่า สิบสอง ชั่วโมงค่ะ มาถึงไทยก็ประมาณสักบ่ายสองโมง มากันทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คน เป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ผู้หญิง สี่ คนนะคะ
ไม่มีเด็กไม่มีผู้ป่วยและไม่มีชาวต่างชาติ
เจ้าหน้าที่ก็นำแรงงานทั้งหมดขึ้นรถบัสสี่คัน
พาไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัตหรือว่าที่บางซื่อค่ะ
แล้วก็จะมีญาติญาติไปรอรับที่นั่นเพื่อที่จะแยกย้ายกลับภูมิลำเนากัน
นี่คือกลุ่มของแรงงานไทยที่ณตอนนี้เดินทางกลับจากอิสราเอลนะคะ
จนถึงวันนี้ หนึ่งพันหกสิบสอง คนแล้วที่ได้กลับบ้าน
กลุ่มล่าสุดวันนี้คือกลุ่มที่แปดค่ะ
นายวิทยาวัฒน์กุลวงหรือว่าคุณแจ๊ค
ในแรงงานไทยที่รอดจากการถูกปาดคอจำได้ไหมคะ
ที่เขาต่อสู้กับกลุ่มจีฮัทกลุ่มฮามาสอะ
วันนี้กลับถึงบ้านแล้วนะลงจากเครื่องเป็นคนสุดท้ายเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นคนเจ็บทางทีมหน่วยแพทย์เนี่ย
ก็เข้ามาล้างแผลให้ด้วยในเบื้องต้นนะคะ
มีคุณวาสนาภรรยาแล้วก็มีลูกสาวมานั่งรอรับค่ะ
คุณพ่อก็อุ้มลูกสาวไม่ปล่อยเลยเพราะคิดถึงมาก
คุณแจ๊คไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานแจ้ง
บอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บที่คออยู่ก็ไม่อยากให้พูดเยอะ
กลัวว่าจะมีผลกระทบด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เล่าเรื่องอะไรมาก
เพราะกลัวจะมีผลกระทบกับตัวประกันที่ยังคงถูกกลุ่มฮามาสจับตัวอยู่ด้วย
และเจ้าหน้าที่ก็พาคุณวิทยวัฒน์ขึ้นรถตู้ จากกองทัพอากาศไปที่บางซื่อค่ะ
ทางฝั่งกระทรวงต่างประเทศนะคะวันนี้ก็แจ้งบอกว่าสถาบันนิติเวชของอิสราเอล
อนุญาตที่จะให้เรานำร่างคนไทยที่เสียชีวิตแปดรายออกจากสถาบันได้แล้ว
นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถนำร่าง แรงงานไทยกลับประเทศได้
จะเดินทางออกจากอิสราเอลวันนี้สองทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็น่าจะถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้เช้า แปดโมงห้าสิบนาทีค่ะ
รายชื่อทั้งแปดร่างที่จะเดินทางกลับมานะคะ
คุณพงศธรขุนศรี คุณพิชิตนาจันทร์ คุณชัยรัตน์สานุสัน คุณอานันต์เพชรแก้ว
คุณพงพัฒน์สุชาติ คุณอนุชาโสภากุล คุณพงเทพกุศรำ คุณธนกฤษปรากฏวงนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะติดต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตประสานเรื่องของรายละเอียดต่อไปนะคะ
ครอบครัวอนันต์เพชรแก้วค่ะ ตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะว่า
ร่างของคุณอานันต์จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้เช้า
ก็เตรียมที่จะรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ถึงแม้ในใจลึกยังคงหวัง ยังคงไม่อยากจะเชื่อว่าได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปแล้วนะคะ
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านโนนเชือก
ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิบ้านของคุณอานันต์นะคะหรือคุณนัน
ได้เจอกับภรรยาคุณนันคุณอ้อยใจค่ะเธอบอกว่าคุณนันเนี่ยไปทำงานที่สวนเกษตรในอิสราเอลได้สองปีห้าเดือน
ตลอดระยะเวลาทำงานเนี่ยคุณนันส่งเงินมาให้ใช้หนี้แล้วก็กินอยู่เดือนละห้าหมื่นทุกเดือนเลย
จนถึงขั้นที่ตอนนี้มีทุนทรัพย์เตรียมที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ด้วยซ้ำ
ย้อนกลับไปวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมกำลังวิดีโอคอลคุยกับคุณนันอยู่ตอนเที่ยงคืน
เพราะวันนั้นคือวันเกิดคุณนัน ไม่ถึงสิบนาทีอยู่คุณนันก็ไล่เธอกับลูกไปนอนค่ะ
แล้วรุ่งเช้าอีกวันเธอบอกเธอติดต่อคุณนั้นไม่ได้เลย ส่งรูปลูกไปให้ มีการอ่านแต่ไม่ได้ตอบ
ยิ่งพอรู้ว่ามีเหตุประทะกันเธอก็ยิ่งกังวลใจแล้วพอยิ่งติดต่อสามีไม่ได้เธอก็ยิ่งเครียด
บ่ายสามโมงกว่า สถานทูตเทลอาวีฟนะคะเป็นคนโทรมาหาเธอว่า
พบร่างของสามีเธอเสียชีวิตเธอบอกเธอช็อกไปเลยค่ะ
แต่ยังไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
คนงานที่สามีทำงานอยู่เนี่ยในนั้นมีคนไทยยี่สิบสี่คน
ศูนย์หายและเสียชีวิตสิบสามคนรอดชีวิตสิบเอ็ดคนเธอได้คุยกับ
เพื่อนแรงงานสามีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเล่าบอกว่า ช่วงเวลาที่
กลุ่มฮามาสบุกเข้ามากราดยิงในแคมป์คนงานทุกคนวิ่งหนีตาย
แต่คุณนันสามีเธอนอนแอบอยู่ใต้เตียงคุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้
ใช่ไหมคะที่มีคนซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงอะครับแต่ว่าในคลิปไม่เห็น
คุณนันนะแต่เพื่อนรายงานบอกคุณนันแอบอยู่ที่ใต้เตียง
เพื่อนแรงงานพยายามดึงตัวคุณนันออกมาแล้วแต่ว่าคุณนันบอกว่า
อยู่ข้างนอกน่าจะอันตรายกว่าก็เลยคิดว่าอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอตัวคุณนันอีกเลยจนทุกคนมารู้ว่า
ห้องพักในแคมป์คนงานถูกไฟไหม้ค่ะ
เขาบอกว่าดูแล้วดึงแล้วแต่พี่อนันต์ไม่ออกมาอืม
ดึงแล้วยังไง เขาบอกว่า เขาเจอหมอบอยู่ใต้เตียง
ก็บอกไปดึงพี่เขาแล้วพี่เขาไม่ออกมาเขาบอกว่าเงียบเงียบ
เดี๋ยวเขาได้ยินเขาพูดอย่างนี้ ตอนนั้นคือพี่อนันต์อยู่ในห้องพัก ไม่
ไม่ทราบเหมือนกันว่าในห้องตัวเองหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร
ก็คือรอลุ้นรอลุ้นว่าขอให้ผิดคนค่ะ

เขาบอกไหมฮะว่าที่เขาเจอศพเนี่ยคือสภาพศพอยู่ยังไง
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้บอกอะไร
เราได้ถามเขาไหม ถามค่ะ อืม
แต่เขาเขาบอกว่าไม่สามารถบอกได้อืม
เขาบอกไหมฮะว่าเขาเจอว่าพี่อนันต์เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่วันไหน

ด้านลูกสาวนะคะลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบค่ะลูกสาวก็บอกว่า
ยังไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
เธอบอกจะรอจนกว่าจะได้เห็นด้วยตาตัว
เองจะได้เห็นร่างของพ่อด้วยตาตัวเอง

คนในครอบครัวถึงแม้ว่าจะพยายามปลอบใจว่า
มันอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้มันอาจจะผิดคนก็ได้
แล้วก็มีการเตรียมรูปเอาไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
คนเท่าคนแก่ก็มีการนำเสื้อตัวที่สามีเธอชอบใส่ที่สุด
แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเนี่ย
ผูกสายสินไว้ที่ข้อมือข้างขวาแทนข้อมือสามีด้วยแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับเป็นการเรียกขวัญแล้วก็รอลุ้น
รอลุ้นว่าวันพรุ่งนี้ร่างที่จะเดินทางมาที่บ้านเนี่ย

แทงข้อมือเขาถูกไหม ใช่ค่ะ อะ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นายมนตรี